จะเคยได้ยินเรื่องของการฉายหนังให้ผีดูนะคะ

คือดิฉันก็สงสัยว่าทำไมจะต้องฉายหนังให้ผีดูด้วย
เขาบอกว่าเขาเชื่อกันว่านะ
เวลาไปฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูเนี่ย

แคล้วคลาดปลอดภัย
ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองเขาเชื่อแบบนี้นะ
ทางกู้ภัยสว่างอุทยานธรรมสถานจังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาบอกว่าเขาเคยทำไปแล้วเมื่อต้นปี
ก็เลยลองทำดูอีกสักครั้งหนึ่งเชื่อว่าน่าจะทำให้เขามีโชคมีลาบ
ธุรกิจค้าขายดีขึ้นก็เลยไปจ้างหนังกลางแปลง

ก็ไปนั่งดูกันทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านเนี่ย

ใช่ก็ไปนั่งดูกันอย่างนี้ค่ะ

ก็นั่งกันสักยี่สิบคนได้คุณภาคภูมิ
ครับแต่ยี่สิบคนที่นั่งเนี่ย
เขาบอกว่าความรู้สึกของเขาเนี่ย

คือทางเจ้าหน้าที่ที่เขาว่าจ้างเนี่ยนะ
เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งตอนต้นปี

แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง

ราบรื่นขึ้นเรื่อยๆเมื่อต้น
ปีที่ผ่านมาทีมงานพวกผมก็ได้มาฉายไม่มีใครมาฉายให้สุสานสว่างอุทยานดูก็รวมรวมรวมรวมกันแล้วก็เพื่อนๆก็ร่วมใจกันมาช่วยๆกัน
เลยสิ้นปีเลยมีให้เขาใหม่อีกรอบครับ อ๋อ บอกให้น้ำแห้งน้ำแห้งด้วย
ค่ะนี่สุสานสว่างอุทยานธรรมสถานที่พันทองจังหวัดชนบุรี
ก่อนหน้านี้น้ำท่วมก็ไปบอกกล่าวเอาไว้เดี๋ยวจะเอาหนังมาฉายให้ดูน้ำแห้งเถอะ

แล้วนี่บอกว่ามีคนบริจาคมาด้วยกันเยอะด้วยพอรู้ข่าวเนี่ย
แต่ว่าเท่าที่ฟังนี่คือผู้ประสงค์ออกเงินเนี่ยเยอะแต่ประสงค์ออกตัวเนี่ยน้อย

คือทางกู้ภัยที่เขาจ้างหนังกลางแปลงไปฉายเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม ครับ
ก็คนก็อยากดูหนังอะ ก็เชื่อว่าผีก็ต้องอยากดูหนังเหมือนกันอะ อืม

แต่จะไปถามผียังไงว่าอยากดูเรื่องอะไร
แล้วจะเอาเรื่องอะไรไปฉายให้ถูกใจเขาล่ะ
นี่เขาฉายสามเรื่องนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องเสือภูเขาเรื่องดูมสเดย์ฮาล้างเมืองเป็นเกี่ยวกับเหมือนผีดิบอะค่ะ
แล้วก็เรื่องคนคลั่งไฟแรงสูงเนี่ยค่ะ
แต่ช่วงแรกจะฉายหนังงิ้วก่อนนะคะเพื่อเป็นการเคารพเหล่าเทพเจ้าทั้งหลายก่อน

ใช่ค่ะก็เนี่ยนั่งดูกันสิบคนกู้ภัยสิบคนชาวบ้านมาอีกสักสิบเป็นยี่สิบคน
แต่ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนมีคนอื่นมาร่วมด้วยไงคุณภาคภูมิ
ความรู้สึกมันมัน เหมือนกับเราเราไม่ได้อยู่กันแค่สิบยี่สิบคนนะครับ
เรานั่งเหมือนมีคนเดินด้วยตลอดมีเสียงคนเดินหรือว่าบางทีความรู้สึกมันเขาเรียกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าครับ
เพราะว่าเพื่อนเราก็รู้สึกไม่ใช่เรารู้สึกคนเดียว
ก็รู้สึกก็ มีความกลัวบ้างครับมีความกลัวแต่ว่า คิดว่าเขาเป็นเพื่อนเราครับเราเอาหนังมาให้เขาดู เขาพอใจเราแล้วก็พอใจเขาครับหันไปมองมามีบางทีหางตาเหมือนมีคนเดินผ่านครับว่า
ห้องน้ำหรือเดินเข้าไปทางป่าอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับมันเป็นความรู้สึกคือว่า มันเราไม่ได้เห็นคนเดียวครับรู้สึกคืออันนี้มามาแน่นอนครับรู้สึกเลยว่าเขามานั่งดูกับเราครับ
เห็นด้วยหางตาฮะเป็น แสง ระลิบระยับหน่อยแล้วก็บางที หายไปจอหนังหลังจอหนังก็มีพี่
เสื้อขาวผมผมสังเกตได้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่าคนหรืออะไรครับ

ไม่มีพอไปฉายหนังแบบนี้ก็บินมา
ชาวบ้านก็ประหลาดใจเหมือนมีสิ่งแปลกเกิดขึ้น
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะ